ทะเลสวยชายหาดก็ดีดีอากาศก็เลิศไปเลยนะคะ อรุณสวัสดิ์รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศกันแล้วนะคะ
วันนี้ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามันเนี่ยฝนจะน้อยลงหน่อยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีจะได้ลงมาเดินเล่นรับลมแล้วก็ชมวิวกันสบายๆนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบข้อมูลสภาพอากาศกันหน่อยนะคะจากแผนที่ดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
สังเกตเลยนะคะว่าพื้นที่ภาคใต้ตรงนี้ค่ะไม่ค่อยปรากฏพื้นที่สีเขียวอย่างที่เราดูกันมา สองสาม วันนี้แล้วนะคะ
แต่ว่ามันจะเคลื่อนไปด้านบนค่ะภาคเหนือวันนี้ได้รับฝนแล้วนะคะ
ฝนตกหนักบางพื้นที่เป็นเพราะว่านี่แหละค่ะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดขึ้นไป
รวมถึงลมตะวันออกหรือว่าลมใต้นี่นะคะพัดเสยขึ้นไปด้วย
ตามแนวเส้นความกดอากาศเท่าก็ทำให้มีฝนตกมาดูทิศทางลมให้ชัดเจนขึ้น
ฝั่งนี้ลมพัดขึ้นไปนี่คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมประจำฤดูฝนนั่นเองนะคะ
ก็จะพัดมาในช่วงหน้าฝนนี่แหละค่ะแผ่วหน่อยเบาหน่อย
เพราะฉะนั้นภาคใต้วันนี้ก็จะได้รับฝนแต่ลดลงนะคะยังคงมีนะคะแต่น้อยลงค่ะ
ขณะที่ภาคเหนือก็ได้รับด้วยเหมือนกันนะคะจากลมที่พัดขึ้นเห็นไหมคะ
แต่ว่าบางพื้นที่ก็อาจจะตกในช่วงบ่ายช่วงเย็นขณะที่ภาคใต้ค่ะ
สังเกตเลยสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะแถบสตูนตรังพัทลุงนราธิวาสปัตตานีนะคะ
จะตกหน่อยแล้วก็บ่ายบ่ายมาเริ่มเป็นภาคใต้ตอนบนค่ะภาคตะวันออกมีครึ้มๆบ้างเล็กน้อย
ส่วนภาคเหนือก็จะมีโอกาสเกิดแถวแถวแม่ฮ่องสอนลำปางน่านลำพูนส่วนคลื่นค่ะ
วันนี้เบากว่าเมื่อวานนะคะทิศทางดูเหมือนจะดีขึ้นเป็นลักษณะว่าคลื่นลดลงต่ำลงเพราะว่าเดี๋ยวปลายปลายสัปดาห์นี้
อาทิตย์ก็จะมีโอกาสเกิดฝนเพิ่มมากขึ้นถือว่าได้พักหายใจหายคอกันหน่อยนะคะ
เหนือฝนตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่นับตั้งแต่ภาคเหนือตอนบนไล่ลงมาถึงตอนกลางนะคะ
ส่วนภาคอีสานก็มองดูเพื่อนเขาฝนตกไปก่อนนะคะเพราะอาจจะแค่ครึ้มฝนละอองละอองเบาค่ะ
ขณะที่ภาคกลางฝนประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากก็เป็นภาคกลางที่ติดกับภาคเหนือ
ส่วนภาคตะวันออกวันนี้คาดการณ์เอาไว้ตกร้อยละหกสิบของพื้นที่ไม่มากมายนะคะ
อาจจะเป็นลักษณะครึ้มฝนละอองเบาภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันฝนลดลงกว่าเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วก็น่าจะมีแนวโน้มที่ลดลงจนกว่าสักประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เป็นต้นไปนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ยังคงต้องเตรียมพร้อมเรื่องของการเดินทางอุปกรณ์กันฝนนะคะแล้วก็สุขภาพเพราะว่ายังมีโอกาสเกิดฝนได้ทั้งช่วงเช้ามืดรวมไปถึงบ่ายค่ำไปจนถึงเย็นด้วยนะคะ
นี่ก็คือเรื่องของการคาดการณ์สภาพอากาศวันนี้
แต่คุณผู้ชมต้องติดตามกันบ่อยเพราะว่าสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลงนะคะ
ส่วนใครอยากจะไปท่องเที่ยวภาคใต้ไปดูปู
เนื่องจากว่ามีการปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไป
ถือว่าธรรมชาติได้ฟื้นคืนขึ้นมานะคะ

แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ